ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมมีหนุ่มคนนึงเขาเข้าใจว่า

แล้วนายคนนี้ก็เอาปืนบีบีกันไปข่มขู่เขาเลย

สุดท้ายตัวเองก็ถูกตำรวจจับไปชมภาพเลยครับ
ในวงกลมอย่างนี้แหละฮะ ยกปืนขึ้นมาเลย นี่ฮะมีปืนนะครับ กล้องหน้ารถของรถคันนี้เขาก็
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละชักอาวุธปืนขึ้นมานอกรถคมคู่ผู้เสียหายที่บริเวณสี่แยกไฟแดง
ก่อนที่จะเร่งเครื่องขับรถตรงไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่พ้นกล้องนะฮะจับเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแยกขวงสิงตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทะเบียนกไก่ขไข่เก้าหกเจ็ดเจ็ดทะเบียนเชียงใหม่ก็ขับตามหลังกันมาบีดแร่ใส่เป็นระยะ
แต่พอได้สัญญาณไฟเขียวนะฮะรถของผู้เสียหายก็เลี้ยวขวาไปทางโรงพยาบาลลานนา
แต่จู่เนี่ยไอ้รถเก่งคันนี้ก็ชักปืนออกมาออกมาข่มขู่แล้วก็รีบขับตรงไปทางอำเภอแม่ริม
เจ้าของคลิปก็เลยแจ้งความไว้ที่สพช้างเผือกเพื่อให้ไปเป็นปากคำ
เพื่อให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะไป รับผิดชอบแล้วก็ไม่ให้ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะฮะ
ต่อมาตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่แกะรอยจากทะเบียนของรถจนสามารถจับกุมได้แล้วครับ
ชื่อนายธนามรัฐเจ้ยไทยส่งอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้แหละครับ
เป็นถึงผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ธุรการสำนักงานขนส่งแห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอดอยสะเก็ด
จับได้พร้อมของกลางปืนบีบีกันสีดำหนึ่งกระบอกและก็รถคันที่ก่อเหตุ
คุมตัวไปให้กับพนักงานสอบสวนของสพช้างเผือก
ดำเนินการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งจากการสอบประคำนายคนนี้บอกว่าสารภาพบอกว่าหลังเลิกงาน
รีบขับรถกลับบ้านแต่พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เห็นรถของคู่กรณีไปขับขวางทางแล้วก็เปลี่ยนเลนไปมา
ทำให้เข้าใจผิดว่าถูกกันแกล้ง
ก็เลยชักบีบีกันขึ้นมาข่มขู่พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ
ผู้เสียหายที่ทำพฤติกรรมดังกล่าวไปครับ
ไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุหน่อยนะฮะ
ไม่เลี้ยวสักทีหรือว่าเพราะข้างหน้ามันเป็นไฟไฟเขียวแล้วแล้วเหมือนกับเบรกเบรกไม่ไม่ไม่ยอมไปอย่างเงี้ย

พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ท่านบอกว่าขอให้คนที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเนี่ย
มีความอดทนอดกลั้นในการใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานที่ใกล้จะมาถึง
รถก็แน่นอนแหละว่าจะเยอะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความอดทนมากยิ่งขึ้น
และตำรวจเองก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
นายธนารัฐในความผิดแรกคือคมคู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แล้วก็มีสิ่งเทียมอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนายธนารัฐไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คงต้องเตือนนะฮะขับรถใจเย็นนะฮะ
อย่าหัวร้อนมากจนเกินไปเพราะว่าเราไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้
ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ยิ่งใกล้ช่วงเทศกาลสงครานก็ยิ่งต้องระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ

ถูกต้องนะฮะไม่อยากจะมีให้สูญเสียอะไรกันอีกนะครับ